ดูทั้งภาพแล้วก็ที่เป็นพาดหัวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่ง

ขาดสองท่อนอย่างที่บอกไปอุบัติเหตุเยอะ
เราก็ค่อยเล่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ในแต่ละจังหวัด

คราวนี้เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
เพราะว่ารถตู้ขนแรงงานชาวพม่าประสบอุบัติเหตุ
จนรถตู้พลิกความเสียหาย
และที่สำคัญมีไฟลุกจนคลอกผู้โดยสารเสียชีวิตคาที่อยู่ในรถนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
โดยตำรวจโรงพักคลองขลุงพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานนะครับ
ก็รุดไปยังจุดเกิดเหตุบนถนนพะหนโยธิน
บริเวณโรงศรีโคชเดช ขออภัยโรงศรีคงเดชตำบลท่าพุษาอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ไปพบรถตู้ทะเบียน สามสามสองเจ็ดเจ็ดเก้า กรุงเทพมหานคร
ถูกไฟโหมลุกไหม้ทั้งคันนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามเร่งฉีดน้ำดับเพลิงไว้ได้นะครับ
ก็ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
คิดดูว่าเห็นสภาพของรถตู้นะ
หน้ารถพังยุบมาถึงห้องโดยสาร
มีไฟโหมไหม้อย่างรุนแรง
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือของผู้โดยสาร

พยายามตะเกียกตะกายดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะครับ
พร้อมช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาอย่างทุลักทุเล
ท่ามกลางเปลวเพลิงที่ลุกโชนอยู่ด้านหน้า
แล้วก็ลามมาไหม้ด้านท้ายจนเผารถวอดทั้งคันนะครับ

มีศพถูกย่างสดกองรวมกันเกลื่อนเป็นที่น่าสยดสยอง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
ตัดซากถังรถนำศพออกมา
สภาพของทุกศพไหม้เกรียมดำเป็นต่อตะโก

แล้วก็ยังพบคนขับรถตู้เป็นชาย
ถูกอัดก๊อปปี้คาพวงมาลัยบาดเจ็บสาหัส
รวมเหตุการณ์นี้นะครับมีผู้เสียชีวิตเก้าศพ
เป็นชายสี่ศพเป็นหญิงห้าศพ
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บที่ช่วยเหลือออกมาได้หกลาย

แล้วก็โรงพยาบาลกำแพงเพชรอย่างเร่งด่วนนะครับ
ต่อมาทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร

เดินทางไปเยี่ยมผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
ที่โรงพยาบาลคลองขลุงแล้วก็ที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
พร้อมกับมอบสิ่งของช่วยเหลือ
โดยรายชื่อของผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่รักษาอยู่
ที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรมีสองคน
ก็คือนายคมวัดแซ่ฟูอายุห้าสิบห้าปี

พบมีบาดแผลไฟไหม้ทั่วลำตัวหลายแห่ง
และชายชาวพม่าอายุ สามสิบสาม ปีไม่ทราบชื่อนะครับ
ขณะที่ผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคลองขลุงอีก สี่ คน
เป็นชาวพม่าทั้งหมดนะครับอาการโดยรวมส่วนใหญ่มีอาการฟกช้ำ
มีแผลไฟไหม้ที่ใบหน้าและก็ลำตัวครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตทั้งเก้าคนนะครับเป็นชาวพม่าทั้งหมด
เป็นหญิงหกคนเป็นชายสามคน
และจำนวนนี้มีเพียงสี่คนที่ทราบชื่อและมีหนังสือเดินทางยืนยันตัวบุคคล
ต่อจากนี้เองทางตมจังหวัดกำแพงเพชร
จะประสานไปยังตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ให้เข้ามาดำเนินการตามขั้นตอน
เพราะว่าจากการสอบสวนทราบว่ารถตู้โดยสารคันดังกล่าว
รับจ้างขนแรงงานชาวพม่าสิบสี่คนมีคนขับเป็นคนไทย

่งหน้าไปที่ด่านตมแม่สอดจังหวัดตาก
และระหว่างทางเกิดฝนตกหนัก
คาดว่ารถอาจจะเสียหลักเพราะว่าขับมาเร็วแล้วก็ถนนลื่นนะครับ
หรือว่าคนขับมีอาการอ่อนเพลียจนหลับใน
เนื่องจากเป็นทางตรงระยะยาวและมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ทันทีที่รถพุ่งไปชนกับต้นไม้ใหญ่ข้างทาง
ได้เกิดประกายไฟมีเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
และเป็นเหตุให้ผู้โดยสารที่นอนหลับอยู่
หรืออาจจะหมดสติเพราะแรงกระแทก
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จนถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของจังหวัดกำแพงเพชร
อยู่ระหว่างการตรวจสอบรถตู้ว่าใช้เชื้อเพลิงประเภทใด
แล้วก็สาเหตุมาจากเรื่องใดกันแน่นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทางกรมการขนส่ง

คือตอนนี้เขาไม่สามารถตรวจวัดความเร็วของรถตู้ได้

ก็เลยต้องไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต่อ
ตอนนี้ในส่วนของบุคคลที่เสียชีวิตไป
นะครับแล้วก็ต้องมีการตรวจแต่ว่าเบื้องต้น
แรงงานชาวพม่าที่รอดชีวิตเขาบอกให้ฟังบอกว่า
ทุกคนที่นั่งรถตู้มาจากบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัด
ที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จะเดินทางไปแม่สอดจังหวัดตากพร้อมกัน
คือเป็นคนของบริษัทเดียวกันนะครับ